การขโมยรถจักรยานยนต์เกิดขึ้นหลายพื้นที่แล้วก็เกิดขึ้นเป็นประจำนะคะ
เรานำเสนอเพื่อให้คุณผู้ชมได้รู้จักวิธีการป้องกัน
ว่าจะจอดแบบไหนจะมีการล็อกเพิ่มเติมอย่างไรนะคะ
เหตุการณ์นี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่มีวัยรุ่นสองคนเข้าไปขโมยรถจักรยานยนต์พา
ในร้านรับติดตั้งกล้องวงจรปิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีเท่านั้นสำหรับการก่อเหตุครั้งนี้ค่ะ
แล้วคิดว่าร้านรับติดตั้งกล้องวงจรปิดเขาจะไม่มีกล้องวงจรปิดติดอยู่เยอะเหรอ?
นั่นน่ะสิเขาติดเองเขาติดเองหน้าร้านเขาก็ต้องมีเหมือนกันนะคะ
และสุดท้ายก็มีจริงและชัดซะด้วยนะคะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่นะคะเป็นเหตุการณ์ที่มีคนร้ายสองคนค่ะ
เขาขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยกัน ก่อนที่หนึ่งในคนร้ายจะเดินเข้าไปขโมยรถจักรยานยนต์ออกไป โดยอีกคนหนึ่งเป็นคนช่วยถีบรถคือเขาไม่ได้สตาร์ทเดี๋ยวมันจะมี เสียง ก็คือช่วยถีบรถคันที่ขโมยนี่หลบหนีไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสี่ห้าสิบสี่นาทีของวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ นะคะ นายลัญจกรโปนทองผู้เสียหายเจ้าของ
ร้านรับติดตั้งกล้องวงจรปิดเขาพาไปดูจุดเกิดเหตุ
ก็คืออยู่ข้างร้านจอดไว้แบบนี้นะคะ
อยู่ที่ถนนราชนิคมตำบลท่าวังค่ะ
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังด้วยนะคะที่เกิดขึ้น
บอกว่าจริงได้ล็อกคอรถไว้แล้วนะ
แต่ว่าคนร้ายอาจจะถีบคอของรถแล้วก็เอาออกไปแบบง่ายดาย
แต่ว่าเขามีกล้องวงจรปิดนะคะฟังเสียงผู้เสียหายค่ะ
ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีเท่านั้นนะคะ
แม้ว่าจะมีกล้องวงจรปิดชัดเจนเพราะว่าเขาติดตั้งเองเนี่ยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ตำรวจก็พยายามเร่งติดตามตัวคนร้ายอยู่เหมือนกันนะคะ
มีรายงานบอกว่าในพื้นที่นครศรีธรรมราชเกิดขึ้นบ่อยค่ะ
สำหรับการขโมยรถจักรยานยนต์แต่เป็นข่าวน้อย
ส่วนใหญ่จับคนร้ายไม่ได้ด้วยนะคะ
เลยอยากให้สังคมกับผู้ที่ทราบข้อมูลช่วยกันแจ้งเบาะแสด้วยค่ะ